คือท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากจะให้ใช้คำว่าเป็นหลักสูตรปรับทัศนคติ นักการเมือง เลย ครับค่ะ
เป็นเรื่องของการอบรมเหมือนกับการเรียนหนังสือนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ในโลกโซเทียลคุณพิรวัตรคุณโรสลินพูดถึงกันเยอะ

มุมที่ติติงก็มีเรามาดูซุ่มเสียงในโลกโซเทียลกันหน่อยนะคะ

มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เรามาดูด้านดีกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตส่วนหนึ่งบอกว่าเห็นด้วยกับหลักสูตรนี้
บ้านเมืองจะได้สงบและควรจะมีการปรับทัศนคติให้นานกว่านี้
พร้อมกับเอาใจช่วยรัฐบาลด้วยค่ะ
ขณะที่ชาวเน็ตอีกกลุ่มแสดงความคิดเห็นต่อต้านในเรื่องนี้นะคะ
ส่วนหนึ่งบอกว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นต่างกัน
การใช้หลักสูตรปรับทัศนคติ
เหมือนรัฐบาลไปจำกัดสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน
เช่นสมาชิกเฟซบุ๊ครายนี้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ
สิ่งที่พวกคุณกระทำนั้นมันจำกัดสิทธิขั้นพื้นฐาน
การแสดงความคิดเห็นของประชาชนเชียวนะ
สมาชิกเฟซบุ๊กอีกรายหนึ่งนะคะบอกว่า
จุดเริ่มต้นของการจับนักการเมืองเข้าค่ายและให้การศึกษา สามถึงเจ็ด วัน
หรือการยัดเยียดความคิดให้ผู้อื่นโดยที่เขาไม่ต้องการ
คำคำนี้จึงมีความหมายด้านลบและแสดงความเป็นเผด็จการ
แต่กลับกลายเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อผู้เห็นต่างจากรัฐบาลในปัจจุบัน
นอกจากนี้ความคิดเห็นของชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็ได้ให้ข้อแนะนำกับคอสช.
บอกว่าควรใช้วิธีอื่นจัดการกับนักการเมืองน่าจะดีกว่า
เพราะว่าถึงจะจับไปปรับทัศนคติสุดท้ายก็ไม่ได้ผล